คืออย่างนี้เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปให้ฟัง
จริงแล้วเนี่ยกับหลวงพี่อุเทนเนี่ยผมเองเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ท่านก็รู้จักกันนะนะ
ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็เยอะทีเดียว

แตงโมนี่ก็ให้ลูกศิษย์เหมือนกันถึงแม้ว่านับถือศาสนาคริสต์

ไปคือไปไปกันไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
กับโรเบิร์ตเองเนี่ยเขาต้องการที่จะบวชเพื่ออุทิศบุญให้กับทางแตงโม

ตัวเขาเองเนี่ยไปหาวัดอื่นในการบวช

ปรากฏก็เลยมีคนคนหนึ่งซึ่งทางคุณปอรู้จักแล้วก็รู้จักทางวัดท่าไม้
ก็เลยพาคุณปอเนี่ยไปรู้จัก
ทางหลวงพี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวบวชให้แล้วกัน
แต่หลวงพี่เองก็ไปศึกษามาปรากฏว่าเจอว่าบวชไม่ได้เหมือนกัน
เพราะว่าในมุมของการที่ยังติดคดีอยู่เนี่ยนะฮะก็ยังบวชไม่ได้
ไม่ได้จำเป็นว่าคนคนนั้นเนี่ยจำเป็นที่ต้องหนีคดีหรืออะไรอย่างนี้นะ
คนที่มีหมายหรือมีคดีติดตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือในมุมของของของพุทธเนี่ยเขาเหมือนเขาบอกว่าบวชไม่ได้ ทางนักวิชาการบอกบวชไม่ได้ ท่านก็เลยมองว่าอะถ้าอย่างนั้นก็เอาเป็นว่าเอ่อบวชเป็นพราหมณ์ก็แล้วกัน แต่พราหมณ์เนี่ยแบบโกนหัวนะ แต่ที่มาที่ไปมันก็จะมีขยายขึ้นกว่านั้นอีก อืม
คือจริงวันนี้ที่ผมจะทำผมไม่ได้จะทำเรื่องนี้นะ

แล้วทำไมถึงกลายเป็นหลวงพี่อุเทนอะ

วันนี้ ลูกศิษย์หลวงพี่โทรคุยกับผม อืม
บอกหลวงพี่จะคุยด้วยให้โทรมาหน่อยตอนเช้า
ผมก็โทรไปอ่าเสร็จปุ๊บหลวงพี่บอกอาบน้ำอยู่
เดี๋ยวโทรกลับมาพี่ก็โทรกลับมาตอนหกโมง
โยมหนุ่ม อัตมาเนี่ยอยากจะไปชี้แจงหน่อย
อัตมาจะไปหนกระแสวันนี้

จะแถลงข่าวบ่ายสองใช่ไหมครับหลวงพี่
หลวงพี่พระอาจารย์ท่านก็บอกว่า

อัตมาเนี่ยอยากจะไปชี้แจงกับกับทางโยมหนุ่มก่อน

เรื่องของการบวชว่าข้อที่จริงมันคืออะไร
แล้วตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ด้วยว่า
ปอกับโรเบิร์ตเนี่ยบวชไปแล้วตั้งแต่แปดโมงตอนแปดโมงเช้า

บวชตอนแปดโมงแล้วบวชในบวชที่สวนพึ่ง

ไม่ใช่ก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมอีกแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นสาขาของวัดท่าไม้

เพราะว่าอาจจะมีกรณีที่แบบทัวร์
ลงได้ทัวร์ไปเยือนวัดได้ อืมก็แต่ตัวท่านเองท่านก็บอกว่า
ไม่เป็นไรอัตมาแค่อยากจะพูดข้อเท็จจริงให้ได้ฟังกันว่ามัน
คืออะไร ผมก็ยินดีไงคือสุดท้ายเนี่ยคือท่านท่านก็มา
ท่านมากับรองเจ้าอาวาสวัดท่าไม้คือหลวงพี่แซม
ท่านก็ชี้แจงให้ฟังว่าไอ้กรณีที่ท่านเองเนี่ยให้ทางทั้งสองท่านเนี่ยบวชเนี่ย
เป็นเพราะว่าท่านมองว่าเรื่องนี้มันเป็นกุศโลบาย ท่านมองว่า
ถ้าเกิดว่าเขามีเงินมีสตุ้งสตางค์แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำผิดจริง
แล้วเขาหนีไปล่ะ จะต้องไปตามเขาอีกหรือเปล่า
ท่านก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอัตมาบวชให้แต่บวชให้พราม
เขาจะได้อยู่ในกรอบของอัตมาตรงนี้ ก็คืออยู่ในบริเวณนี้
อยู่ในบริเวณที่อัตมาสามารถดูได้อืมนึกนึกออกไหมเป็นหูเป็นตาได้
เออคือคือท่านมองแบบนี้กับอีกมุมหนึ่งท่านก็บอกว่า
ท่านเองอะก็สงสัยแล้วก็คาใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ท่านก็เลยรู้สึกว่าคนที่กำลังร้อนเนี่ย
ต้องการจะบวชต้องการอะไรอย่างเงี้ยท่านก็มองว่า
ถ้างั้นมาแล้วก็เหมือนกับบวชไปนะแล้วก็ให้สงบซะ
แล้วเหมือนกับเราสองคนเนี่ยก็เหมือนกับอยู่พวกเดียวกัน
มีอะไรก็เล่ามา เออให้เล่าความจริงเหมือนกับ เล่าความจริงมา
คือท่านท่านก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งอะ นึกออกไหมแต่ทีเนี้ย
ในมุมของสังคมเองก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกมุมนึงไง
นึกออกไหม คือเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงไง
มันก็เป็นเรื่องที่แบบก็ลำบากใจอะ
แต่สุดท้ายก็ในมุมของท่านเองท่านก็ได้ชี้แจงในมุมของท่านไป
ผมก็ถามในรายการบอกพระอาจารย์คือแล้วอย่างนี้คือยังไง
คือคือคือพระอาจารย์จะไม่กลัวว่าจะมีแบบทัวร์ไปลงหรืออะไรยังไง
บอกไม่เป็นไร เอ่อวันหนึ่งอะความบริสุทธิ์ใจของของอัตมาก็คือ
ทุกคนจะได้เข้าใจว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ไม่ได้โกรธอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเลิกรายการผมก็ถามว่า พระอาจารย์เครียดหรือเปล่าเป็นอะไรไหม
ท่านบอกไม่เป็นไร อืมท่านบอกพระพุทธเจ้ายังถูกนินทาเลย อืม อะไรอย่างเงี้ย
ข่าวตามไปสัมภาษณ์ท่านสะดุ้งไหมหลวงพี่อุเทนสะดุ้งไหมคะ
ก็ ไม่ไม่ ไม่สะดุ้งนะแต่ว่าท่านบอกว่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยคนจะตาม
พอลงมาจากจากช่องจากตึกเนี่ยเอ่อทางนักข่าวก็มา
ท่านก็บอกว่าขอให้ไปเจอที่วัดแล้วไปคุยกันทีเดียวนี่เนี่ยผมก็ลงมาเนี่ยเห็นไหมล่ะ
สารแนไหมล่ะ ผมก็ อ่าลงมา หลวงพี่แซมหลวงพี่แซมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะเชิญจะเชิญให้มาสัมภาษณ์กับนักข่าวเห็นไหม
แต่ท่านบอกไม่เป็นไรขึ้นรถก่อน ท่านบอกท่านขอขึ้นรถก่อน สองนาทีนะ หลวงพี่นะอืม
ผมก็อยากจะให้ท่านได้มาคุยกับสื่อไงเพราะสื่อเขามารออยู่ก็สงสาร
เพราะว่าเขาก็มานั่งรอกันอยู่แต่ท่านบอกไม่เป็นไรบอกให้ไปที่วัดเลยละกัน
เพราะว่ายังมีต้องมีสื่อรอที่วัดอีกจะได้พูดกันทีเดียว ท่าน อืม
ก็เลยไป แต่ผมจะบอกว่าลูกศิษย์ท่านน่ะ น่ะหล่อมากนะ อ้าวเขาเป็นดาราไง เมื่อก่อนอยู่โพลิพลัส เมื่อก่อนอยู่โพลิพลัส อยู่โพลิ เอกนี่หล่อมากนะ นี่นี่ ไปลองไปฟังเสียงเออหลวงพี่อุเทนสักนิดไหม รุ่นเดียวกับเมย์เนาะ ท่านอยู่ เป็นรุ่นน้องเด็กเด็กกว่าหนูอีกค่ะ แต่ว่าเจอแต่เจอ อ๋อนางชดา
หลวงพี่อุเทนมาหลวงพี่พูดเรื่อง
คุณพุทธคุณจุ๋ยขึ้นมาด้วยถูกไหมคะพี่ วันวันนี้

เหมือนกับแกไปสัมภาษณ์นอกรอบ

ผมก็เลยถามต่อนิดนึงเรื่องของปอกับเปิดให้จบกันแล้วกันนะ

สุดท้ายผมก็ถามว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง

เขาต้องทานข้าวฉันข้าวมื้อเดียว

ถือศีลแปด ถือศีล ถือศีลแปด

แล้วก็คือต้องนอนเนี่ยนอนที่เมน

ปฏิบัติธรรมแล้วไปนอนกับเนรก็เพิ่งเคยได้ยินนี่

คำว่าเมนเนี่ยมันคือ ก็รู้อีหนุ่มแต่หมายถึง
ฉันหมายถึงว่าทำไมต้องไปนอนที่เมน

ทำมาก็ตั้ง เยอะตั้งแยะ เอออีหนุ่ม แล้วมา เผาเมมเผาศพเนี่ยเหรอ
คนจะอะไรจะไปนอนเมนเผาศพอีบ้า

ให้นอนที่เมนแล้วก็ตอนกลางคืน
ก็ต้องไปปลงที่ที่ที่
หลุมศพ อะไรอย่างเงี้ย อืม

กำหนดการไว้แบบนี้ทั้งหมดสิบห้าวัน

โดยเฉลี่ยแต่ว่าที่พีค

ท่านก็มานั่งด้วยแล้วท่านก็พูดเล่าเรื่อง

กับทางโยมปอมาเมื่อสิบหกปีก่อน
ก็ถามว่ารู้จักตอนไหนทำไมถึงรู้จักครับ

ไล่ยิงอัตมาเคยไล่ยิง

กลุ่มกลุ่มพักคู่ของทางฝั่งหลวงพี่แซม
หลวงพี่แซมก็เลยไล่ยิงที่เขาที่พัทยา
ผมก็เลยไปมีเรื่องเรื่องอะไรเขาชวนหลวงพี่

บอกเอง ว่าไม่ให้ไปงานศพใช่ไหมล่ะ